ส่วนที่นี่ก็ขอฝากเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจสำหรับชาวสงขลานะครับ
ที่นั่นเนี่ยเขามีการเปิดเนธท้าเวสุวรรณที่วัดแชมป์อุทิศ
ไปดูบรรยากาศกันหน่อยนะครับ การบวงสรวงเปิดเนตรเนี่ยถือว่าเป็นงานใหญ่ของแต่ละที่นะครับ
และที่สำคัญถ้าวัดไหนโอ้ยเขามีท้าวเวสสุวรรณเอาดูดิดูดิ
ท้าเวสวรรณที่นี่โอ้โหในพิธีเขาไม่ธรรมดาจริง
วัดแชมป์อุทิศถนนสงขลาจนะตะบนเขารูปช้างอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาฮะ
เอาดูดิท้าเวสวรรณเขาเยอะจริงนะ หลายองค์มาก
เท่าที่นับดูก็เป็นสิบองค์ได้แล้วน้องใบตองคุณชิสา เยอะ
และจะมีองค์ท้าเวสวันอยู่องค์หนึ่งใหญ่มากเลย
มีความสูงจากฐานเนี่ยยี่สิบเมตรโอ้โห
ยี่สิบจุดเก้านะไม่ได้แค่ยี่สิบธรรมดา อะไรจะสูงขนาดนั้น
มาก เนี่ยฮะเขาบอกว่ารูปทรงเนี่ยสวยงาม
แล้วก็ห่มเครื่องสีเขียวสลับสีทองลายกระหนกด้วยนะใบหน้าดูใบหน้าหน่อย
แดงเลยแดงเขี้ยวยาวเลยนะครับคุณผู้ชมครับ

เรียกได้ว่าที่สร้างมาเนี่ยโอ้โหบอกเลยนะนี่พญานาคก็มีด้วยไม่ได้มีแค่ท้าวเวสสุวรรณอย่างเดียวนะพญานาคขนาดใหญ่อีก
ของตนอะโอ้โหเรียกได้ว่าวัดนี้นี่ถ้ามีโอกาสต้องลองไปนะที่สงขลาเอานี่นี่องค์ท้าวเวสสุวรรณที่แบบเอาไว้ให้เช่าบูชา
ผมคนหนึ่ง เคยเช่าบูชามาแล้วแต่เป็นรูปทรงที่แตกต่างจากแบบนี้นะครับ
งานนี้ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่มาด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นพลโทสาติสกุลตนาคนะครับท่านเป็นแม่ทัพภาคสี่
ท่านก็เดินทางมาที่วัดแห่งนี้มาร่วมพิธีที่วัดแช่มอุทิศพร้อมกับได้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จุดทูปอีกต่างหากนะฮะ
ภายในพิธีเปิดเนธเนี่ยก็จะมีองค์สมโพธิองค์ท้าเวสุวรรณเนาะ
ด้วยนะครับประชาชนที่เขาเลื่อมใสศรัทธาในท้าวเวสสุวรรณอัธนับเป็นปีนะที่แบบว่าช่วงที่โด่งดังขึ้นมาผมว่า
สอง ปี ใช่ เนาะ ค่ะ สองสาม ปีติดกัน แล้วนะน้อง ใบตองคุณชิสา สำหรับการที่หลายคนเนี่ยมีความเลื่อมใสในท้าวเวสสุวรรณ
หลายคนเชื่อไปกราบไหว้ท้าเวสวรรณแล้วจะเปรี้ยงปังมีโชคมีลาบ
เจริญในหน้าที่การงานนั่นคือเรื่องของความเชื่อแต่สิ่งหนึ่งที่ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเลยผมว่ามันคือการเสริมพลังทางใจ
พอไปกราบไหว้แล้วโอ้โหเชื่อเลยกลับมาตั้งใจทำงานจะต้องประสบความสำเร็จแน่นอน เอาได้ข่าวคุณไปกราบไหว้มา
ผมกลับไหว้มาหลายที่ แล้วผมขอชอบขอขอบคุณ เออเป็นไงบ้าง
ที่อุตส่าห์ไปเช่าบูชาท้าเวสวรรณมาให้ผมด้วย
โอ้งั้นหลังจากนี้ก็ขอให้คุณโชคดีกับเขาบ้าง
โชคลาภโชคดีมั่งมีสีสุข เฮ้ย เออ วันนี้
วันนี้คุณพูดดี ผมต้องยกมือไหว้ทำไมอะ
ยกมือไหว้ไหมไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไหว้พระเหอะไป